ดังนั้นจะพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอนุกูลบุรณประทีปรัฐนะครับ
อาจารย์ภาควิชาวาริชศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยบุรพา

ครับครับสวัสดีครับได้ยินชัดเจนนะครับ

อาจารย์ครับเท่าที่เราติดตามเรื่องของพายุโซนร้อนปลาบึกมาเนี่ยนะฮะ
มันก็ประมาณตรงนี้ครับเท่าที่ผมดูนะฮะ
ก็จะหอบเอาน้ำจากรอบด้านเข้ามากองกันที่ตรงใจกลางพายุ
รวมทั้งความกดอากาศที่ต่ำนะฮะจะทำให้น้ำตรงกลางพายุเนี่ยมันนูนสูงขึ้น

ก็อันตรายมากเพราะว่ามันจะบวกกับแรงลมที่ที่มาก
แล้วก็คลื่นที่ขนาดใหญ่
อีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดเป็นช่วงที่น้ำขึ้นสูงเนี่ยนะครับ
อย่างเช่นถ้าเกิดเขาขึ้นตอนประมาณสายหรือเที่ยงวันนี้

แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่น้ำเริ่มจะลง
ครับก็ความรุนแรงก็อาจจะเบาบางลงไปนะครับ

เท่าที่มีการติดตามสำรวจตรวจสอบเนี่ย
อันนี้ก็คือเป็นการประเมินเอานะครับ
เพราะว่าเราเรายังไม่ได้ดูจากข้อมูลที่ที่จริงก็คือ
เราก็ติดตามจากไทยรัฐเนี่ยแหละครับ แล้วก็ดูจาก เว็บไซต์ต่างๆของกรมอุตุนิยมวิทยา
ก็คือจะเกิดทางด้านขวาหรือทางด้านเหนือของพายุ

อย่างตอนนี้เนี่ยพายุมันขึ้นแล้วก็คือตรงบริเวณ

อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ฮะ
ตรงอำเภอที่หรือว่าว่าเหตุเขตที่อยู่อยู่เหนือขึ้นไปนะครับ
ครับ จะเป็นท่าสาราใช่ไหมฮะ ดอนสักอะไรพวกนี้ฮะ ใช่
ตรงนั้นน่ะลมลมมันจะปะทะตรงตรงครับลมมันจะปะทะตรงตรงตรงนั้นน่ะคือคือเขตที่
คือทางขวาหรือว่าเหนือของพายุ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าตอนนี้อยู่ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ขวาหรือเหนือของพายุก็คือทางอำเภอท่าศาลานั่นเองนะคะแล้วก็ท่าศาลาก็เป็นอำเภอชายฝั่งด้วยนะฮะ
ครับ วิ่งเข้ามาแล้วก็ขึ้นตรงๆ อย่างเนี้ยเขาจะหอบน้ำมากับตัวพายุเยอะเลย แล้วก็วิ่งซัดขึ้นไปเลย
แต่กรณีนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเขาวิ่งเฉียดชายฝั่งเรียบมาเรื่อยๆตั้งแต่สงขลาขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
แล้ว ก็ค่อยมาวกขึ้นเนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่าไอ้ตัวตัวคลื่นที่เขาพามาด้วยเนี่ยมันอาจจะมีการกระจายถ่ายเทไปให้พื้นที่อื่นๆมาก่อนแล้วนะครับ มา ปากพนังอ๋อ
พอถึงเวลามาขึ้นขึ้นฝั่งตรงนี้จริงเนี่ยมันอาจจะตัวน้ำเนี่ยก็อาจจะจะเหลือไม่สูงมากเท่าไหร่

ซึนามินี่ก็คือเกิดแล้วมันก็กระจายไปในวงกว้างกว่า
ในพื้นที่ที่มันโฟกัสเข้ามาในในบริเวณที่ไม่กว้างเท่า
แต่อันตรายของพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ
มันจะสูงกว่าซึนามิเพราะว่านอกจากจะจะคลื่นสูงแล้วเนี่ย
มันเลยสูงเลยใช่ไหมฮะ
มันทั้งลมแรงแล้วก็มีทั้งคลื่นแรงแล้วก็มีน้ำระดับน้ำที่สูงมากด้วยเนี่ยมามาพร้อมกันนะครับ
ที่เราเวลาเราเราเคยเห็นภาพข่าวเวลาพายุผ่านไปแล้วเราเราเห็นต้นมะพร้าวล้มระเนระนาด
ครับอาจารย์ครับและเส้นทางการเคลื่อนที่ของเขาคือเขาก็ข้ามฝั่งไปทะเลอันดามันอาจจะไปลงที่ระนองเนี่ยนะฮะ
แล้วเขาก็ซัดมาขึ้นขึ้นฝั่ง แต่กรณีของของทางด้านฝั่งอันดามันเนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลจากลมที่มันมันพัดแรง ที่ที่ที่มันพัดเข้ามาเท่านั้น ครับ
แต่ว่าการสะสมของน้ำมวลน้ำที่ที่จะจะซัดขึ้นมาเหมือนกับทางฝั่งอ่าวไทยเนี่ยมันจะมันจะน้อยกว่าครับ
ท่านครับตอนนี้เนี่ยโอ้โหหลายพื้นที่ลมแรงเหลือเกินนะฮะ มันจะแรง ยังไงบ้างครับกับความเร็วของพายุตัวนี้ที่ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับท่าน อ๋ออันนี้

ถ้าเป็นผมผมก็ต้องติดตามตามเอ่อทางกรมอุตุอยู่ ฮะเพราะว่าเขาก็จะรายงานตามตามสภาพความเป็นจริง แต่ตอนนี้เนี่ย ก็เหมือนทำทีท่าว่ามันยังทรงๆอยู่ยังไม่ลดลงเร็วนัก เพราะ ว่ามันมันขึ้นฝั่ง ครับ อืมครับ
แล้วก็จริงปกติพายุขึ้นฝั่งแล้วมันก็จะลดความเร็วลงแต่ทีนี้เนี่ยไอ้พื้นที่ของเราเนี่ยมันเป็นทะเลสองฟากเลย นะ พายุพายุรัศมีเขาเนี่ย ค่ะครับ ครับ ค่ะ
สิบกิโลใช่ไหมฮะ ก็กินวงกว้างมากเลยก็คือตอนที่เขาอยู่บนฝั่งเนี่ย รัศมีเขาก็อยู่ในทะเลสองด้านเลยนะครับก็ความแรงเขาก็ลดลงยากหน่อย ใช่ครับ
ท่านครับประชาชนจะต้องเตรียมรับมืออย่างไร
โดยเฉพาะประชาชนริมฝั่งทะเลทั้งสองด้าน

กรณีนี้เนี่ยผมว่าติดตามข่าวสารจากทาง
กับทางรัฐบาลนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามนั้นดีกว่า
ตรงไหนที่เสี่ยงมากก็ตอนนี้ก็เริ่มอพยพไปแล้ว
ผมก็ติดตามข่าวอยู่อย่างใกล้ชิดนะฮะ
ต้องขอขอบคุณนะครับดรอนุกูลบุรณปทีพรัฐ
อาจารย์จากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยบุรพาด้วย